มาได้นิดนึงแล้วนะคะ
อาจจะยังไม่ถึงครึ่งทางแต่ก็ได้มาไกลนะคะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยหลายคนส่งกำลังใจให้กับพี่ตูน

ใช่อันนี้ดูล่าสุดเลยนะคะ
ระยะทาง สามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร
ยอดบริจาคล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้าน

ขึ้นอัปเดตกันแบบเป็นวินาทีต่อวินาทีเลยนะคะ
ว่าเงินบริจาคเข้าไปเรื่อยนะฮะ
แล้วก็เวลารวมทั้งสิ้นในการวิ่ง เจ็ดสิบห้า ชั่วโมง สามสิบส่ อง นาที ใช

คือเมื่อวานเมื่อวานหยุดวิ่งนะคุณ
แต่ยอดบริจาคไม่หยุดค่ะยังคงวิ่งอยู่เรื่อย
คุณผู้ชมก็บริจาคกันเข้ามาหลากหลายช่องทางเลยนะคะ

ดีค่ะตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะคะ

ค่ะก็จะมุ่งหน้ากันต่อไปยังอำเภอหัวไส่
นี่เป็นภาพสดนะฮะที่คุณตูนกำลังวิ่งอยู่นะฮะในเวลานี้
นาฬิกาห้าสิบสามนาทีห้าสิบสี่นาทีแล้วนะครับ
ก็อัปเดตจากแฟนเพจจากเพจเลยนะคะ

ใช่ค่ะก็การวิ่งแต่ละครั้งก็จะมีเป็นเซตมีเป็นจุดพักนะคะ
ให้ประชาชนได้มาส่งกำลังใจกันแบบนี้
เรียกว่าไปที่ไหนเนี่ยก็อุณาฝาข้างไปด้วยคนที่ให้กำลังใจ

เป็นการทำกิจกรรมที่ถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เลย
ของคุณตูนบอดี้แลมหรือนายอธิวราคงมาลัยนะคะ
รวมถึงทีมงานด้วยคนข้างเคียง
ก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะในการวิ่ง
นะคะ ใช่เมื่อเช้าเริ่มตั้งแต่ ตี
สี่ครึ่งนะคะจะมุ่งหน้าไปยังหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากที่เมื่อวานหยุดวันหนึ่งนะคะ

เริ่มต้นเซตแรกคือวิ่งผ่านถนนสายสี่ศูนย์

เซตที่สองออกวิ่งจากปั๊มปตทหัวไซ

เซตที่สามวิ่งออกจากศูนย์ราชการอำเภอหัวไซ
ไปร้านน้องโอปากคลองค่ะ
ที่สี่วิ่งจากร้านน้องโอปากคลอง
ไปยังที่พักริมทางใกล้วัดสะไข่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ

ตอนนี้ก็มียอดบริจาคเพิ่มขึ้นทุกวินาทีนะคะ
บางคนก็ไปมอบริมทางแบบนี้
ถ้าคุณตูนวิ่งไปถึงวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเมื่อไหร่
กิจกรรมใหญ่วันนี้ก็คือจะมีการส่งมอบตัวแลกเงินมูลค่า สิบหก ล้านบาท

จุดนี้ทางผู้ว่าราชการนครศรีเขาก็เตรียมจัดงานต้อนรับด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใหญ่
ที่ก็มีคนเฝ้ารอในการให้กำลังใจการวิ่งครั้งนี้ด้วยนะคะ
ยอดเงินบริจาคฮะตอนนี้อัปเดตกันหน่อย

เพราะว่าเราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างที่เกี่ยวข้องกับโครงการ
ทั้งเสื้อทั้งหมวกแล้วเราได้เห็นพลังของร้านเสื้อต่าง
เขาออกมาบอกว่าเขาจะไม่ทำปลอม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำปลอมเนี่ยมันเหมือนกับแบบมันเงินมันไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
แต่มาเข้าพวกเนี่ยค่ะผู้ประกอบการเองพ่อค้าหัวใสเอง

ใช่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะนะ
เป็นประวัติการเลยในความร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็น้ำจิตน้ำใจกัน
แล้วก็ไม่เพียงเฉพาะแค่สิบเอ็ดโรงพยาบาลนะ

ก็จะเป็นตามเส้นทางเด็กทุนการศึกษา
แล้วก็โรงเรียนต่างก็ได้รับมอบเงินบริจาคด้วย

มีคนตามหาน้องคนที่วิ่งกับคุณตูนแล้วเสื้อผ้าขาด

ขาดแล้วคุณตูนก็มอบให้คือได้รับการช่วยเหลือนะ
แล้วก็ผู้ผลิตรองเท้าก็เอารองเท้าไปมอบให้อีก
นะฮะเนี่ยเป็นน้ำจิตน้ำใจที่เห็นกัน โอ้โหที่เราได้เห็นกัน